คุณผู้ชมฮะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดเหตุสลด
เพราะว่ามีสามีภรรยาเขาเดินอยู่ริมทางเพื่ออะไร
ไปซื้อข้าวจะซื้อข้าวไปกินที่ทำงานนะครับ
ภรรยาเดินนำหน้าสามีแค่ห้าก้าวเท่านั้นเอง
สุดท้ายมีรถกระบะคันนี้พุ่งมากวาดภรรยาของเขา

ภรรยาของเขาเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาสามีเลยคุณ
ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณถนนทางเข้านิคมอุตสาหกรรมมาพตะพุธ

ในที่เกิดเหตุก็พบรถกระบะมิซูบิชิทะเบียนระยอง
อยู่ในสภาพพลิกตะแคงข้างนะครับ
ในที่เกิดเหตุพบแผงขายของถูกชนพังเสียหาย
และที่สำคัญเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตนะครับ
เพราะว่าพบร่างของผู้หญิงถูกรถชนเสียชีวิตคาที่
ทราบชื่อนางสาวแอนจูด้วงนะครับ
สอบถามนายนราศักดิ์คีราชอายุ สามสิบสี่ ปีเป็นสามีของผู้ตาย
คุณผู้ชมเขาเล่าให้ฟังไปด้วยร้องไห้ไปด้วยนะครับ
บอกว่าผมกับภรรยากำลังพากันเดินหาของกินตรงนี้
เพื่อจะซื้อของกินไปเป็นอาหารเช้าในที่ทำงาน
ระหว่างเดินอยู่ภรรยาเดินนำอยู่แค่ห้าเก้าเองนะฮะ
ขณะเลือกหาของกินไปเรื่อยจู่รถกระบะสีขาว
เสียหลักมาชนภรรยาผมต่อหน้าต่อตา
เขาให้สัมภาษณ์ได้แป๊บเดียวเขาวิ่งไปร้องไห้เลยนะครับ
นี่นะครับก็โอ้โหน่าสลดใจจริงนะฮะ

ต่อหน้าต่อตาระยะห่างเพียงแค่ห้าก้าว
จะสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยละเอียดนะครับ
แล้วก็ดำเนินการนำตัวของคนขับรถกระบะ
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
นะครับก็ทางคนขับรถกระบะนะไม่ให้ข้อมูลใดกับนักข่าวเลยนะฮะ
และขอให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้นนะครับ